เคยได้ยินมาเฟียไอศกรีมกันหรือเปล่า?

เห็นแต่วินใช่ไหมวินบ้างอะไรบ้างที่เป็นมาเฟียกัน
เขาบอกว่านี่ที่นครราชศรีมามีมาเฟียไอศกรีมกันเหรอคะ
ทะเลาะกันขายทับเส้นทางกันจนตีหัวกันเลือดอาบ
เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าความจริงเรื่องนี้เนี่ย

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงค่ะเขาโพสต์ภาพชาย
สภาพที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ
เลือดเนี่ยอาบหน้าเลยเขียนระบุข้อความบอกว่า

พอดีคุณลุงถูกทำร้ายที่สวนมะพร้าวประโดกนครราชศรีมา

ตอนนี้คุณลุงไปที่โรงพยาบาลมหาราชแล้วครับ
ทีมข่าวเราพอเห็นข่าวนี้ปุ๊บเอาไปสอบถามเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนายสมนึกอรุณประพาพันธ์อายุห้าสิบแปดปีค่ะ

จุดเกิดเหตุมันอยู่ที่ซอยสวนมะพร้าว
ถนนมิตรภาพหนองคายในตำบลหมื่นวัยนะคะ

นายสมนึกคนนี้เนี่ยเขามารับรถไอศกรีมแบบสามล้อถีบอะคุณ
ก็คือจะเอารับรถเนี่ยแล้วก็ขี่ไปขาย
ปรากฏว่าอ้าวรถมันยางแบนนี่นะ
เลยบอกให้ช่างเนี่ยปะยางแล้วก็สูบลมให้
ก็ออกไปขายของอะไรเสร็จเรียบร้อยสี่ทุ่ม

จังหวะเอามาคืนเนี่ยแกก็พูดลอยขึ้นมา
บอกว่าใครมันปล่อยลมรถอย่าให้รู้นะมีเรื่องแน่
ระหว่างนั้นค่ะมีนายสมพงษ์ทาบุญวัยสามสิบห้าปีคู่กรณีนะ
ขายไอศกรีมเหมือนกันนี่แหละนั่งอยู่ใกล้พอดี
ได้ยินลุงแกพูดลอยแบบนั้นก็เป็นแบบอ้าวด่ากันเหรอ
ทะเลาะกันมีปากเสียงกันสุดท้ายก็เลยฟาดหัวนายสมนึกเข้าไปจนเลือดอาบเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อผมบอกว่า เฮ้ย ใครใครมาปล่อยปล่อยลมทุกวันอะแบบเนี้ย เนี่ย คือสูบลม สูบสูบลมไว้แน่นๆแล้วแล้วมาปล่อยปล่อยลมอย่างนี้ เพราะว่าตอนเช้าผมผมไปให้ช่างสูบอะผมก็คิดว่ารั่วผลปรากฏว่ามันไม่รั่ว
ช่างเขายังบอกว่าทำไมไม่รั่วแล้วทำไมมันแบนได้ไง
เขาบอกว่าสงสัยโดนปล่อยลมแหละเขามาหาเรื่อง แล้วเรามีเขา
เขาไม่พอ มีมียอมรับว่ามีแต่แต่มีดมันเล็ก
ทีนี้ไปถามนายสมพงศ์กันบ้างทำไมไปตีเขาล่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ได้ทำอะ
เขาบอกว่าก็เลือดมันขึ้นหน้ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่ได้เป็นคนปล่อยลมยางรถหรอกนะแต่เห็นนายสมนึก พูดจาแบบนั้น
ก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็พออารมณ์ขึ้นหน้า
ปุ๊บเลยฟาดหัวเข้าไปแต่พอจังหวะที่เห็นว่านายสมนึกเลือดอาบเนี่ยนะคะ
เขาก็ตกใจเหมือนกันเข้าไปขอโทษแล้วก็บอกว่าจะพาไปส่งโรงพยาบาล
ไปตามคนมาช่วยแล้วนะแต่ระหว่างนั้นเนี่ยนายสมนึกคงเห็นว่ามาช้า
ก็เลยปั่นจักรยานไปหาคนช่วยเองค่ะยืนยันเลยบอกว่าไม่ได้เป็นมาเฟีย
ไม่ได้ไปปล่อยลมยางรถเขาทุกวันเพื่อทับที่เส้นทางขายของขายของอะไรไม่มี

ก็เขาว่าผมปล่อยลมรถเขาผมก็ไม่ได้ปล่อยผมจะไปพูดกับเขา
เขาก็ด่าด่าอยู่เนี่ยแกก็บอกให้แกหยุดไปเลยจะใครทำ
ผมก็ผมจะไปบอกว่าผมไม่ได้ปล่อยไม่ผมก็ยกยกมือสาบานกับเขาเลย
ว่าผมไม่ได้ปล่อยไม่ครับอันนี้ไม่ไม่ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย
เพราะว่าอิสระของใครของมันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ผมไม่เคยหวงหรอก
แต่ว่าเขาไปขายเยอะใช่ไหมเจ๊กตอนแรกเราเจอกันอยู่หลังวัดสามัคคีฉันบอกแกไปทาง
นี่แหละเขาบอกเขาไม่ได้เป็นมาฟงมาเฟียอะไรไม่มี
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะนายสมนึกผู้บาดเจ็บเนี่ย
ตำรวจเองก็บอกว่ามันเป็นเหตุทะเลาะวิวาสส่วนตัว
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมาเฟียอะไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเรียกทั้งสองคนมาเจรจากลายเกลี่ยกันนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งจะเปิดมารับชมข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะครับ
ส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันนะครับเรา